ส่วนช่วงระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนมาถึงวันนี้
โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่บ่อยครั้ง
คนก็ถามสิฮะคนก็ตื่นตระหนกสิครับว่าทำไมเกิดขึ้นบ่อยจัง
แม้ว่าจะความรุนแรงไม่มากนัก แต่ว่าคนก็เป็นห่วงว่าเกิดจากอะไรนะครับดัง
ทรัพยากรธรณีก็ยืนยันครับว่าแผ่นดินไหวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง คนได้ยินแบบนี้ตกใจฮะแต่ว่าทางกรมบอกว่าไม่ส่งผลกระทบ ค่ะ
ส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่
แล้วก็ฝากแจ้งประชาชนในพื้นที่ไม่ควรตื่นตระหนกในเรื่องนี้
เราก็มาแจ้งคุณผู้ชมต่อนะครับ
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้า
พบว่าเกิดแผ่นดินไหวทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง
แบ่งเป็นแผ่นดินไหวขนาด หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเก้า จำนวน เก้าสิบสาม ครั้ง
ขนาด สอง สองจุดเก้า จำนวน หกสิบหก ครั้ง
ขนาด สามถึงสามจุดเก้า จำนวน สิบเอ็ด ครั้ง
แล้วก็ขนาด สี่ถึงสี่จุดสอง อีกจำนวน สอง ครั้ง
โดยประชาชนรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน เจ็ด ครั้ง
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ สี่ ครั้ง
จังหวัดตากสองครั้งและจังหวัดเชียงรายหนึ่งครั้ง

ทำให้ประชาชนกังวลว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่
ขนาดมากกว่าห้าตามมาหรือเปล่า
ล่าสุดนายสมหมายเตชวานรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี

ร่วมกับนักวิชาการและก็นักวิจัย
พบว่าการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้
เกิดจากการปลดปล่อยพลังงานของรอยเลื่อนแม่วาง
โดยปลดปล่อยพลังออกมาตามรอยเลื่อนสาขา
ซึ่งหากปล่อยบ่อยครั้งเท่าไหร่
ถือว่าเป็นเรื่อง ดี ดี
เนื่องจากจะทำให้โอกาสเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ลดลงไปด้วย
เพราะเขาปล่อยพลังงานออกมาบ้างแล้ว
แบบเล็กน้อยออกมาแบบนี้
ฝากเตือนประชาชนอย่าตื่นตระหนก

และไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินครับ
โอกาสที่จะเกิด ขนาด ที่ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ย
อันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนเขาหวั่นเกรง
แต่ว่าดูจากข้อมูลทางทางรอยเลื่อนนะครับทางธรณีวิทยา
กับสถิติที่เราเก็บได้นะครับในระยะหลัง
เราก็พบว่ามันก็ไม่น่าจะมีผลมากนัก
นะครับ นี่นะครับก็เป็นนักวิจัยเปิดเผย

จำนวน สิบสี่ รอยเลื่อนนะครับพาดผ่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หมู่บ้าน สามสิบห้า ตำบล สิบสอง อำเภอ
แล้วก็ในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เคยเกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดหนึ่ง
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ส่วนความรู้เรื่องของขนาดของแผ่นดินไหว
บอกว่าถ้าขนาด หนึ่งถึงสองจุดเก้า เนี่ยก็จะเกิดการสั่นไหวเล็กน้อย
ผู้คนอาจจะเริ่มรู้สึกถึงการสั่นไหวได้บ้างนะฮะวิงเวียนศีรษะได้บ้างค่ะ
ถ้าขนาด สามถึงสามจุดเก้า ก็ยังเป็นการสั่นไหวเล็กน้อยอยู่เหมือนกัน
เป็นการสั่นไหวปานกลางนะครับที่ผู้อาศัยทั้งในอาคารและนอกอาคาร
รู้สึกถึงการสั่นไหวได้ ห้าถึงห้าจุดเก้า เนี่ยถือว่ารุนแรง แล้วก็เป็นบริเวณกว้าง
เครื่องเรือนและวัตถุมีการเคลื่อนที่ได้ แล้วก็ หกถึงหกจุดเก้า ถือว่ารุนแรงมาก
รวมถึง เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไปถือว่าเกิดการสั่นไหวร้ายแรง
แล้วก็จะสร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างอาคารบ้านเรือน
เท่าที่ผ่านมาก็อยู่ในระดับหนึ่งถึงประมาณสามกว่าก็เป็นการสั่นไหวเล็กน้อยอยู่นะครับ